คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะมีญาติของผู้เสียชีวิตเขาโพสต์เอาไว้นะคะ
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมทางคดี
เหตุการณ์นี้ผ่านมาปีกว่าแล้วแต่คดียังไม่มีความคืบหน้า
เป็นกรณีที่วัยรุ่นสองคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอยู่กลางถนนนะคะ
ที่รังสิตคลองสี่อะค่ะแล้วก็เหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเอาไว้ได้แต่ทำไมคนร้ายยังไม่เข้าไปนอนคุกสักที
ยังลอยนวลอยู่แบบนี้ทางครอบครัวบอกว่า
อยากจะให้ช่วยกันแชร์ช่วยกันโพสต์เรื่องนี้
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำงานให้เร็วขึ้นกว่านี้หน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
คนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไล่ประกบแล้วก็ยิงวัยรุ่นสองคน
จนเสียชีวิตอยู่กลางถนนบนถนนรังสิตนครนายกคลองสี่
ใกล้จุดกลับรถหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะในอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
คนโพสต์ก็เลยขอความเป็นธรรมนะคะเพราะคนร้ายยังอยู่นอกคุก
ฆ่าโหดตายกลางถนนขนาดนี้ ก็เลยอยากจะให้ช่วยกันแชร์
เราก็เลยตามเรื่องนี้ให้นะคะเราไปคุยกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ
นายกมลยุทธนาอายุห้าสิบปี
และว่าที่ร้อยตรีหญิงเมธินียุทธนาอายุยี่สิบหกปี
ซึ่งเป็นพ่อกับพี่สาวของหนึ่งในผู้เสียชีวิต
เป็นพ่อและพี่สาวของนายรัฐพลยุทธนาอายุสิบเจ็ดปี
ที่เสียชีวิตพร้อมกับเพื่อนอีกคนนึงค่ะ
ทางครอบครัวเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจตามให้ไปดูกล้องวงจรปิด
ซึ่งก็จับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
แล้วก็เห็นชัดเจนว่าน้องชายกับเพื่อน
ถูกรถจักรยานยนต์มาประกบแล้วก็ยิง
คือทั้งสองคนถูกยิงตามตัวเนี่ยคนละเจ็ดแปดนัดเลยนะคะ
คือเรียกว่ากระหน่ำยิงกลางถนนเลยอะค่ะ
แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีท่าทีว่าตำรวจจะจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้
ทั้งทั้งที่เป็นเหตุการณ์อุกอาจโหดเยี่ยมน้องชายพยายามร้องขอชีวิตแล้ว
แต่กลับถูกยิงซ้ำเข้าที่ปลายคางส่วนเพื่อนน้องชายก็ถูกยิงซ้ำเข้าที่กลางหน้าผาก คือโอ้
ก่อเหตุแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยก่อนที่ทั้งคู่จะออกไปข้างนอกจนถูกยิงเนี่ยนะคะ
น้องชายเพิ่งรู้จักได้แค่เดือนเดียวแชทมาแล้วก็นัดให้ไปเจอนัดให้
ออกไปหาพอออกไปปุ๊บก็มาถูกยิงเลยอะค่ะทางครอบครัวบอกว่าเรียกตัว
คนนี้มาสอบปากคำหน่อยสิว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าครับตำรวจก็เรียก
เกี่ยวนะ ผู้หญิงคนนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ญาติยังติดใจไง
ก็เลยช่วยกันหาข้อมูลแล้วก็อยากจะเร่งให้ตำรวจจับคนร้ายมา

คนร้ายมันเห็นว่าแบบยังไม่ตาย มันก็เลยย้อนรถกลับมา ย้อนรถมาเลน มาแนวเดิมเลยครับ
เดิมเลย เลนสวนเลยแล้วก็มาแบบมาเจาะยิงใต้คางทะลุหมวกกันน็อก แล้ว
ก็เดินไปหาคนขับไปเปิดหมวกกันน็อกแล้วก็ยิงที่หน้าผากอีกครั้ง
หนึ่ง มันโหดมากเลย หนูไม่อโหสิกรรม และก็หนูคิดว่าถ้าเขาไม่ได้
เจอกับตัวเขาจะไม่มีทางรู้เลยว่าทางครอบครัวเราสูญเสียอะไร
บ้างพ่อแม่เขาจะไม่มีทางรู้เลยว่าทางครอบครัวเราเป็นยัง
ถึงแม้เขาจะติดคุกไปเขาก็มีโอกาสที่จะออกมา แต่เราก็ไม่
ว่าคุณจะเป็นคนดีเลยหรือเปล่าแต่ทางน้องเราน้องเรา
ร้องขอชีวิตในคืนนั้นแต่คุณกลับ ไม่ให้ ไม่ให้เลยแล้วก็ ที่
ศพน้องชายเราลอยมือที่ร้องขอชีวิตมีรอยกระสุนถากตัดไป
คุณโหดร้ายมาก ส่วนคุณพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะคุณพ่อ
กมลก็บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุสภาพจิตใจของครอบครัวไม่ดี
ขึ้นเลย ภรรยาซึ่งเป็นคุณแม่เนี่ยนะคะเสียใจมาก เพราะว่า
ตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้ แม่เนี่ยเหม่อลอยเหมือนคนเป็นโรคซึม
เศร้าเลยค่ะเอาแต่นั่งร้องไห้คนเดียวญาติต้องดูแลแม่อย่าง
ล้ชิดเพราะว่ากลัวว่าแม่จะคิดสั้นก็เลยอยากจะฝากถึง
พี่น้องประชาชนที่มีเบาะแสค่ะเช่นมีกล้องหน้ารถหรือ
มีหลักฐานสำคัญอะไรอยากจะให้ช่วยแจ้งเบาะแสเพิ่มเติม
ให้หน่อยเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสี่พฤศจิกายนปีหกศูนย์นะคะ
ก็ยังคิดถึงทุกวันนะครับยังคิดถึงลูกทุกวัน
ลูกยิ่งยิ่งทางนู้นก็ยิ่งแย่ครับก็คือตามใดถ้ายัง
จับคนร้ายไม่ได้ก็ยังก็อย่างนี้ครับก็จะเป็น
ใจดีขึ้นไหมบ้าง ไม่นะครับไม่เลยครับเพราะว่าผมมีลูกสองคน
คือก็จะไปไหนก็ไปด้วยกันแล้วก็เลี้ยงเองด้วยนะครับ
ก็หายไปคนหนึ่งก็หลับตาก็เห็นทุกวันนะครับ
นี่ก็อยากตามใดถ้ายังจับคนร้ายไม่ได้
ก็ยิ่งก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันก็ยัง ทุกข์ยังทุกข์
ทางครอบครัวบอกว่ายังไม่หมดหวังนะคะในการจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ทางครอบครัวยังคงเดินหน้าร้องขอความเป็นธรรมต่อเนื่องเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย
จะไปพบกับรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
เพื่อตามความคืบหน้าทางคดีแล้วก็ขอความเป็นธรรมด้วย
มันก็ปีครึ่งแล้วนะ เขาก็อยากจะได้ความคืบหน้าอะไรบ้าง ครับ ใช่ค่ะ อืมนะคะ